ดูว่าที่พระเอกคนดังคนใหม่
ของดิฉันมีนางเอกคนใหม่นะคะสำหรับน้องเซียงเซียง
ก่อนหน้านี้ได้พิสูจน์ฝีมือการละครไปแล้ว
เล่นเป็นลูกสาวของพี่หมิวละลิตาในละครเรื่อง
ล่านั่นเองนะคะเป็นน้องพึ่งน้องพึ่งนะคะ

น้องเซียงนะคะอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองค่ะเห็น
ต้นสังกัดเอ็กแซคเนี่ยดันขึ้นแท่นนางเอกน้องใหม่ค่ะ
โดยได้ตีหล่อตรงนี่แหละค่ะมาประกบคู่ด้วย
งานนี้เสียงบอกเลยว่าทำการบ้านหนักมากค่ะ
ร้องเพลงทั้งพูดอีสานด้วย
งานนี้จะไหวป่ะคะไปฟังน้องเสียงหน่อยค่ะ
ตัวจริงเราเด็กมากเนอะมันต้องทำการบ้านเยอะไหมคะ?
ใช่ค่ะก็เยอะพยายามทำตัวโต
ได้เป็นนางเอกเต็มตัวรู้สึกไงบ้างคะ คะ
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็เรื่องนี้ยากเนอะ
ต้องพูดทั้งภาษาอีสานแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งด้วย

คือผมเห็นในบทน้องคือน้องก็จะคือทุกตัวเลยนะ
ทุกตัวอักษรน้องจะมีวรรณยุคแต่น้องเก่งมาก
คือผมรู้สึกว่าคือมันเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับน้องอะคือ

สู้ตายครับเออคือต้องบอกก่อนว่าห้ามป่วยห้ามตายครับ
ด้วยความว่าน้องยังเด็กอายุสิบเจ็ดบางทีบทอาจจะเกินตัวไปหน่อย

คอยดูนะคะทั้งร้องทั้งเต้นเป็นกำลังใจให้จ้ะ